สนามผู้ว่ามหานครมาดูโพลจากนิดาโพลกันหน่อย
คุณผู้ชมคนกรุงเทพอยากได้ใครเป็น
เป็นการสำรวจรอบสามของนิดาโพลนะฮะ
สำหรับระหว่างวันที่เก้าถึงสิบ
พฤษภาคมที่ผ่านมากลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสามร้อย กว่าคน
อะดูหน้าจอนะฮะอันดับที่หนึ่ง สี่สิบห้าจุดหนึ่ง
สามเปอร์เซ็นต์ครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับนะด้วยเหตุผล
ที่คนเขาบอกว่าโอ้เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจมีภาวะการเป็น
ผู้นำแล้วก็มีความน่าเชื่อถืออันดับที่สองนะครับ
เอ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญ
เมืองเหตุผลคือตั้งใจทำงานมีประสบการณ์แล้วก็อยากจะ
ให้มาสารต่องานที่ทำเอาไว้อันดับที่สามนายวิโรธ
นะฮะ เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่นะฮะก็คือ
ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะฮะอยู่ที่ แปดจุดเก้าสี่
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะเก้ากว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ
จะไหลไปให้ท่านไหนยังไม่ทราบนะยังไม่ทราบว่าจะไหลไปตรงไหนนะ

คือถ้าเกิดเทียบกันการสำรวจรอบสองที่ผ่านมา
กลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจสัดส่วนเริ่มน้อยลง
หมายความว่าทุกคนเริ่มอาจจะมีเริ่มตัดสินใจได้บ้างแล้ว

เห็นนโยบายต่างเริ่มเปลี่ยนใจว่าจะไปให้ใครแล้ว ค่ะ
สมัครเกือบทุกคนเองก็มีสัดส่วนของคะแนนที่คนคาดว่าจะเลือกเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
ซึ่งตอนนี้ผู้สมัครแต่ละคนก็เร่งในการหาเสียงกันเต็มที่
ไปเปิดเวทีป้าสายไปเดินพบป่าประชาชน

เป็นแฟนคลับกลุ่ม อดีตกปปศ มาให้กำลังใจโอ้เต็มเลย
แล้วก็มีเปิดตัวทีมงานด้วยถ้าเกิดว่าผมเป็นผู้ว่า
ผมจะมีทีมงานมีใครบ้างอะนายฝันดี นายกิจสนะแก้วธรรมรงค์
อดีตรองผู้ว่าทททนะฮะเขาบอกว่าผมขอโอกาสนะ
ผมขอโอกาสให้ผมเนี่ยไปเป็นผู้ว่าไม่มีคำว่ารองผู้ว่าสำหรับสกลทีนะ

ไม่ปลาใสหรอกครับลงพื้นที่ดีกว่า

เดินตลาดไปแจกใบปิวที่มันมีนโยบายเขาดีกว่า

อันนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายอีกไม่กี่วัน

ติดอะไรก็ตามนะฮะ ขยงขยะอะไรก็โพสต์ไปแล้วก็แฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครร่วมส่งเสียงไปถึงผู้ว่ากรุงเทพคนต่อไปกับไทยรัฐด้วยนะครับ